พูดถึงเช็คสุประโชคก็อวยพรให้น้องกลับไป
ขอให้ได้ไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายเหมือนกัน
ครับก็ลุ้นอยู่เพราะว่าสุประโชคเองตอนนี้
สภาพร่างกายก็สมบูรณ์อยู่นะครับ

แล้วเจ้าตัวก็เป็นความฝันที่อยากจะไปโอลิมปิกด้วย
เดี๋ยวเรามีข่าวของยูยี่สิบสามมาฝากแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันก็คือ
ส่งห้าคนที่เรียกมาสามสิบสามคน
มีห้าคนที่เจ็บก็ส่งกลับไปเป็นที่เรียบร้อย

ยังมีบางคนที่อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมหลังจากนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวคุณข้าวก็คงจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ
เพราะว่านิชิโนเองก็มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่า
มันเป็นเรื่องท้าทายในการลุ้นไปโอลิมปิก
แม้ว่าจะมีโอกาสน้อยนิดก็ตาม
ตอนนี้ก็เริ่มตีข่าวหลายชาตินะครับ
แล้วเขาก็สนใจทีมชาติไทยดีแหละนะครับ
บอกว่าก็ยอมรับว่ากดดันนะครับ

ตอนนั้นเราแพ้เวียดนาม สี่ต่อศูนย์ นะครับ
แล้วก็ไม่เป็นอันดับสองที่ดีที่สุดด้วยนะครับ
เขาก็บอกว่าตอนนี้รายการนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี

แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในอนาคตด้วยนะครับ
แล้วเขาก็พูดถึงเกมในศึกซีเกมที่ผ่านมานี่แหละ
ที่ทีมชาติไทยต้องตกรอบแรกนะครับ
เขาบอกว่าผลลัพธ์ของการตกรอบแรก
สะท้อนถึงการที่ทีมชาติไทย
ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมที่มากพอนะครับ
แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว
แล้วก็เขาก็มองว่าอีกอย่างทีมจากอาเซียนทุกชาติ
เห็นว่าทีมชาติไทยก็คือคู่แข่งสำคัญ

แล้วก็ยอมรับอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยคือ

ทีมไทยไม่ได้เหนือกว่าทีมอื่นในภูมิภาคเดียวกัน
แล้วเขาบอกว่าอันนี้ต้องกลับมาพัฒนา
เพื่อให้กลับไปนำเขาให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็บอกว่าโอกาสในการไปโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นเนี่ย

แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
เพราะว่าแม้มีโอกาสเล็กน้อยเนี่ย

เกมที่อยู่ในมือเราเนี่ยเราสามารถทำได้ดี
ในเกมแรกอย่างที่เราคุยกันนะครับ

คือมันก็เป็นเกมที่ถ้าเราได้สามคะแนนเนี่ย

เพราะมันเป็นทีมที่เรามีโอกาสจะชนะได้

นะครับถ้าชนะได้เนี่ยก็เท่ากับว่าโอกาสที่จะได้ไป

มันก็สูงแล้วรอบต่อไปรอบน็อกเอาท์เนี่ยมันบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้
ก็มองว่าจริงมาตรฐานไม่ได้ต่างกันนะครับ
แต่ว่าเรื่องของนักเตะเจ็บเนี่ยอันนี้ต้องตามต่อเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าโค้ชนิชิโนเองก็เรียกนักเตะที่เป็นผู้รักษาประตูเข้ามาอีกสองคน ครับ
คือนักเตะต้องยอมรับว่า ก็ต้องเจอกับความไม่พร้อมเพราะว่าผู้เล่นเจ็บค่อนข้างเยอะจริงๆ
บางคนที่ที่ติดไปเล่นไม่ได้สมบูรณ์นะครับครับนะครับอันนี้เรียกผู้รักษาประตูมาสองคนนะครับก็คือนพพลละครพลจากลำปาง เอฟ ซี
ตัวมาจากบุรีรัมย์นะครับแล้วก็สุภวัฒน์โยคะ
ในทวารจากสมุทรปราการซิตี้นะครับ
คนนี้เข้ามาสมทบเพื่อร่วมซ้อมกับทีมในช่วงเช้านะครับ
ก่อนที่จะปล่อยพักแล้วก็คาดว่าจะมีการตัดตัว

แล้วก็เลือกตัดสามคนจากที่มาซ้อมสี่คน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประตูมีกรพัฒนารีจันทร์จากชุดซีเกม
มีเกียรติศักดิ์ชาวดอนของอุดรธานีที่อยู่กับทีมอยู่แล้ว

อีกคนนึงเนี่ยก็ต้องลุ้นระหว่างนบพลกับสุภวัฒน์เนี่ยว่าจะเป็นใคร
จริงตามกำหนดเนี่ยน่าจะต้องตัดวันนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าต้องดูว่าจะมีการประกาศ ยี่สิบสาม คนวันไหนนะครับ
ก็เน้นย้ำนะครับโปรแกรมให้ติดตามกันนะครับ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานสำหรับสายของทีมไทยนะครับ
ก็ดูกันได้ครับเกมแรกเจอบาเรนวันที่แปดมกราคมนะครับ
เกมที่สองพบกับออสเตรเลียนะครับสิบเอ็ดมกราคม
แล้วก็สิบสี่มกราคมจะเล่นกับอีรักษ์
ทั้งสามนัดเตะสองทุ่มสิบห้านาที

เลิกงานแล้วมีโอกาสที่จะไปดูทันนะครับ
ใช่ครับบัตรยังมีจำหน่ายนะครับก็ไปซื้อกันได้นะครับ
ส่วนเวียดนามนะครับดูความเคลื่อนไหวของเขากันหน่อยครับ
ที่น่าสนใจคือไม่มีดอนวันเห่านะครับ
ที่เป็นทวนาเมนต์สำคัญที่สุดแต่ปล่อยตัวในซีเกม
อันนี้ผมก็งงว่าทำไมการเจรจาเกิดอะไรขึ้น
ไม่แล้วจริงเนี่ยตัวของดอนวันเห่าเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เป็นตัวหลักที่นั่นนะ ครับ
จริงก็ผมน่าจะปล่อยได้นะ แต่ไม่ให้มาเฉย ใช่ครับ
ซึ่งแปลกมากเพราะว่าอย่างเบนเดวิสเนี้ย ฟูแลมไม่ปล่อยตอนซีเกม
อันนี้เข้าใจได้นะครับเป็นโทรเมนต์ที่ใหญ่กว่า
แล้วก็ นักเตะนะครับมีใครอีกอะอ้าวเหงียนกวางหายอันนี้เป็นจอมทัพนะครับก็
สรุปหายทันนะ สรุปหายทันมีชื่อนะครับก็ไม่รู้ว่าเข็นหรือเปล่า
แต่ว่าก็ก็ยังมีชื่ออยู่ ต้องมามีใครอีกเหงียนเตียนลิงนะครับ
กองหน้าแล้วใครอีกอาหารดึกจริงนะฮะอัลซันโวซีเกม
วันนี้ก็จะเป็นแนวลุกที่อยู่ในชุดหลักของบ้างซอลแล้ว ใช่ครับ
เวียดนามจะมาถึงไทยก็ถือว่าเร็วนะครับมาวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ
แล้วก็จะอุ่นกับบาเรนอันนี้ต้องพูดถึงนิดนึง
เพราะว่าบาเรนเนี่ยคู่แข่งเรานัดแรกก็เลือกอุ่นกับเวียดนาม
ติดตามกันได้นะครับความเข้มข้นของอยู่ยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชีย
สุดท้ายที่เราจะเป็นเจ้าภาพตั้งแต่วันที่แปดมกราคมเป็นต้นไปนะครับ